มาดูคลิปนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปกันไปบ้างแล้วนะคะ

ครูที่ทำโทษนักเรียนแบบรุนแรงจนเกินเหตุเกินไปเนี่ยค่ะ
เล่าข่าวแบบนี้อยู่บ่อยแล้วมันก็มีให้เห็นอยู่ตลอด
นักเรียนถูกครูตบหัวเลย
แล้วครูเป็นผู้ชาย นักเรียนเป็นผู้หญิง อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปภาพกันก่อนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

น้องนักเรียนหญิงคนนี้เรียนอยู่ชั้นมสี่นะคะ
น้องเขาจะเป็นแนวแบบเหมือนกับธอมหน่อย

น้องก็จะบอกว่าครูทำเลยถ้าครูกล้าตีเลย
ครูก็ยิ่งตียิ่งแบบด่าแบบแรงอะ
แต่มีคนถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเอาไว้
ในเพจกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยก็เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็มี
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสามธันวาคมนะคะ
ก่อนเกิดเหตุน้องนักเรียนหญิงคนนี้ค่ะ
เขาเดินไปซื้อของที่ร้านสหกรณ์ของโรงเรียน
ก่อนจะมาเข้าเรียนในวิชาของครูผู้ชายคนนี้
คือคุณครูตะโกนเรียกน้องนักเรียนหญิงคนนี้
แต่น้องเขาไม่ได้ยินก็เลยไม่ได้ตอบกลับ
ปรากฏว่าพอถึงเวลาเรียนครูคนนี้เรียกน้องว่ามึง
ให้น้องเข้าไปหาครับแล้วก็เอามือฟาดหลังน้องอีกครั้งหนึ่ง
โดยไม่บอกเหตุผลอะไรแล้วก็มีเหตุการณ์ตามในคลิปตามมา
ทีมข่าวของเราก็พยายามโทรศัพท์ไปถามผู้มนุยการโรงเรียนแห่งนี้นะคะ
เพื่ออยากจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้าคลิปนึกออกไหมแล้วแบบทางครูทางนักเรียน
ตกลงยังไงครูรับผิดไหมยังไงผู้มนุยการบอกแค่นี้เองบอกว่า
ก็เห็นแล้วนะคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลโอ้โหมันไปเร็วมากเลยนะ
แต่เบื้องต้นทางผู้ปกครองของน้องผู้หญิงคนนี้กับครูผู้ชายคนนี้
ที่อยู่ในคลิปคุยกันจบแล้วไม่ติดใจเอาความอะไร คือผู้ปกครองไม่ติดใจ
ผู้ปกครองไม่ติดใจคุยกับครูคนนี้แล้วแล้วขอให้เรื่องมันจบไป
ตามรายงานข่าวเหมือนกับว่าตอนที่ครูผู้ชายคนนี้ตะโกนเรียกน้องนักเรียนหญิง
เรียกอีกชื่อนึงคือไม่ใช่ชื่อน้องแล้วน้องเขาก็เลยไม่หัน
แล้วทำไมอะ แล้วก็พอมาในห้องเรียนก็เลยเรียกว่ามึงเลย
โมโหคือเรียกเด็กแล้วเด็กไม่หัน คาดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เลยอารมณ์ค้างอยู่แล้วก็มาเจอในห้องต่อว่าเด็กเด็กก็เลยบอกถ้างั้นครูอยากทำอะไรครูทำเลย
แต่มีเพื่อนเด็กเขาถ่ายคลิปเอาไว้ ใช่ค่ะโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษานะคะ
มีทั้งนักเรียนแบบไปกลับและนักเรียนอยู่หอภายในโรงเรียนนะคะ
และที่สำคัญหน้าโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมรางวัลเพียบเลย รางวัลติดอยู่หน้าโรงเรียนเต็มเลยอะค่ะ
คือทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนแห่งนี้แต่วันนี้วันหยุดไงคะ
ก็ไม่มีนักเรียนไม่มีครูเป็นวันหยุดราชการนะคะ
แต่ว่ามีนักการพันโรงนั่งอยู่หน้าประตูโรงเรียนแต่ก็มีนักเรียนที่อยู่ในหอพักที่เขาไม่ได้กลับบ้านนะคะ
ก็ยังอยู่ในโรงเรียนใช่ค่ะเขาก็เดินออกไปซื้อขนมซื้อน้ำซื้ออาหาร
มีเด็กนักเรียนเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่าเห็นคลิปแล้ว
ครูผู้ชายที่อยู่ในคลิปเป็นครูสอนวิชาแนะแนวแล้วก็เป็นครูฝ่ายปกครองด้วย
คุณครูคนนี้เนี่ยเคร่งครัดในเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของการแต่งกาย
น้องนักเรียนหญิงที่ถูกตบหัวเนี่ยค่ะเป็นธอมอยู่มสี่ตัดผมสั้นคล้ายทรงผู้ชาย
แต่น้องเขาก็จะใส่วิกผมเหมือนกับผิดระเบียบแล้วครูก็คงไม่พอใจที่เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ผิดระเบียบ
มีน้องนักเรียนให้ข้อมูลอีกมุมนึงเป็นมุมดีของครูอะค่ะบอกว่าครูเขาก็ปกติไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องนักเรียนคนนี้ว่าน้องนักเรียนคนนี้เขาก็เป็นเด็กน่ารักนิสัยดี
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน
ก็ต้องถามท่านผอใช่ไหมเอาละถ้าครูกับพ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะคุยกันแล้วก็ไม่ติดใจเอาความกัน
แต่ว่าในเชิงของวินัยหรือว่ากฎระเบียบของความเป็นครูแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณก็ไปทำแบบนี้กับเด็กไม่ได้
ทีมข่าวก็ไปถามที่โรงพักด้วยนะที่อุดรนะว่าเออมีผู้ปกครองมีใครมาแจ้งความหรือเปล่า
ก็ต้องให้ทางพอดูว่าจะต้องสอบวินงวินัย
หรือว่าจะมีบทลงโทษอะไรเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงกับเด็กหรือเปล่า

หรือว่าต้นสายปลายเหตุมันจะเป็นยังไงกันแน่
แต่ยังไงคุณก็ใช้ความรุนแรงกับเด็กแบบนี้ไม่ได้นะครับ